เมื่อวานนี้ครับไปเจอกับพนักงานสอบสวนสนดอนเมืองครับ
อันนี้คือเมื่อกี้อิทธิเจใช่ไหม ไอ้ผงขาวๆนั่นน่ะ ใช่ใช่
ไหนเนรนแอร์ไม่เห็นมีชุดขาวแล้วก็ผ้าลายเสือไหนเอาลงจากรถหรือยังเนนแอร์นะ
อันนี้มาแบบบุคคลธรรมดา นี่ไง เสื้อลายสก๊อตเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ฟ้าฟ้าเนี่ย คนไหน เสื้อลายสก๊อตเนี่ย นะโอ้โ ห
แล้วมาพร้อมกับหลักฐานเป็นแชท แชทพูดคุยแล้วก็สลิปการโอนเงินครับ
เนรนแอร์พอให้ปากคำกับตำรวจเสร็จก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่อบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้กังวลใจ
และความสัมพันธ์ของเขากับนางสาวเอที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นแบบสามีภรรยามีการส่งเสียเลี้ยงดูกันด้วย
ส่วนเรื่องที่ครอบครัวของฝั่งผู้หญิงสงสัยว่ามีมีการทำของใส่เธอหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่จริง
ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจากความรัก และที่บอกว่า เณรแอร์ ได้อ้างกับผู้เสียหายว่าเดี๋ยวจะพาผู้เสียหายเข้าวงการบันเทิงนั้นก็ไม่เป็นความจริง
ไงคือเขาถามกันว่าเนี่ยกลางเดือนป่ะ

ทีมข่าวก็เลยถามว่านี่การเป็นข่าวครั้งนี้
จะโปรโมทภาพยนตร์มนต์ดำสั่งตายหรือเปล่า
คุณผู้ชมเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกันนะ
เนรนแอร์บอกไม่เกี่ยวกันแต่ยอมรับว่า
น่าจะ ไม่มากก็น้อยแหละทำให้หนังเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ
ก็ยังไม่มีฮะไม่มีเพียงแต่คุยกันเฉย คุยกับเอ พี่เอกเอกสายไหมครับคุยกันเฉย ก็อยาก คุยกับใคร
ให้จบกันง่ายๆมนต์ดำสั่งตายครับนะขอฝากสีสันบ้าง
บันเทิงด้วยครับ อ่าเดี๋ยวดูเองครับไปดูเองครับ แล้วเรื่องมันเป็นอะไรอะ

ก็ปังนะฮะ มาโปรโมทหนังครับวันนี้ครับ
มาโปรโมทภาพยนตร์ครับมนต์ดำสั่งตายครับ
เอาเอากี่ร้อยล้านอาจารย์ เอากี่ร้อยล้าน อ่า ก็

ถ้าไม่มีวันนี้ก็คงจะไม่มีมนต์ดำสั่งตายนะครับ

จะปัง หรือจะพัง อืมอื

ก็เพื่อเอาหลักฐานมามอบให้ตำรวจ
ขณะนี้ลูกความยังไม่ได้ถูกดำเนินคดี

หลังจากคุยกับตำรวจอยู่สามชั่วโมงครึ่ง

ส่วนใหญ่ก็เป็นพฤติกรรมของเนรนแอร์

แต่มาเริ่มมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันปีหกสี่
จากนี้ต้องนำพยาหลักฐานเกี่ยวกับการโอนเงินเนี่ย

แล้วจะกลับมาให้ปากคำอีกครั้ง
แล้วคุณเอคุณเอพร้อมจะไกล่เกลี่ยหรือเปล่าเนี่ย

ใจจริงแล้วไม่ต้องการที่จะไก่เกลี่ยไก่เกลี่ยอะไรทั้งนั้นนะคะ
แต่ว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำก็อยากจะให้ดำเนินคดีมากกว่า
แต่ว่าถ้ามันเหตุการณ์มันมันต้องแบบไก่เกลี่ยอะไรอย่างนี้
หนูก็ยังไม่อยากจะไกลเกลี่ยเท่าไ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางเนนแอร์เนี่ยก็ยินยอมที่จะ
ไก่เกลี่ยกับเราใจจริงเราอะอยากไก่เกลี่ยไหม
ก็ถ้าทางเนรนแอร์จะไก่เกลี่ยก็ติดต่อมาค่ะ
เธอไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเรื่องนี้ก็เป็นความจริงครับเธอบอก
เธอเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามแต่สนใจเรื่องศัยศาสตร์
ซึ่งทุกศาสนาก็มีการทำคุณสัยเช่นเดียวกัน
หลังจากนี้เธอตั้งใจว่าจะขอกลับไปอยู่กับลูกและสามีจริงๆของเธอตามเดิมครับ